มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า
เรื่อง

มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า
มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า

มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า
มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า

พฤติกรรมทางเพศ ที่

แน่ฉันเลยไม่ยอมรับ
สังคมไทยอยู่ในวังวนของความเข้าใจผิดเรื่องการติดต่อ
เราไปกังวลกับสิ่งที่มันไม่มีโอกาสเกิดขึ้นจริง
เช่น การใช้ชีวิตอยู่ที่เดียวกัน ทำงานที่เดียวกัน
กินข้าวด้วยกันกินน้ำด้วยกันเรียนหนังสือด้วยกันทำงานด้วยกัน
ความเสี่ยงจริงอะมันคืออะไร
เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ก็คือการมีเพศสัมพันธ์กับคู่

ไม่จำเป็นต้องไปซื้อบริการกับใครก็ได้
ที่คุณมีเพศสัมพันธ์ด้วยอะแล้วคุณไม่ได้ป้องกันอะ
ช่องทางที่สอง ก็คือการแชร์เข็มฉีดยาเสพติดร่วมกัน
และหยุดถามบางอันด้วยซ้ำไปว่าคุณไปติดเชื้อมาได้ยังไงอะ
อันนี้ชอบถามกันบ่อย ไปทำยังไงถึงติดเชื้อ
จำไม่ได้ไปติดมาจากใครก็ยังไม่รู้เลยแล้วไปทำยังไงเนาะอะไรเงี้ย
มันสะท้อนให้เห็นว่าการตั้งคำถาม คนตั้งคำถามไม่ได้เข้าใจ เรื่องนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นสำคัญที่เราจะต้องช่วยกันพาสังคมออกจาก มิติของความไม่เข้าใจ
หลุมดำนี้ต้องพากันออกไป
เนาะเป็นเชื้อไวรัสที่ เข้าสู่ร่างกายเนาะผ่านสามช่องทางหลัก
และเม็ดเลือดขาวซึ่งเป็นภูมิคุ้มกันเราอะค่ะ

เราก็จะมีโอกาสเกิดโรคบางโรคได้ง่ายขึ้น
ยกตัวอย่างเช่นอาจจะ เอ่อเป็นตุ่มหรือว่าเป็นเชื้อราในปาก
เป็นงูสวัดเป็นเริมบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เรามียาต้านไวรัสที่กินวันละหนึ่งครั้งวันละมื้อ
และกดเชื้อไวรัสได้ suppress ภายในหนึ่งเดือน
และคุณกินยาต้านไวรัสแล้ว
คุณไม่มีวันจะส่งเชื้อให้ใครอีกแล้ว

และคุณไม่ส่งไม่สามารถส่งเชื้อให้ใครได้

ใช้ชีวิตได้เท่าเหมือนกับตอนที่ไม่มีเชื้อ
คุณก็มีความฝันความหวัง
อยากจะมีลูกอยากจะทำงาน

แล้วก็คุณก็สามารถมีชีวิตที่ยืนยาว

ไม่ได้มีปัญหาอะไรอีกต่อไป

ถ้าในแง่ของการรักษาแล้วก็ระบบสุขภาพ

ดูแลดีอยู่ในชุดสิทธิประโยชน์

การตายอัตราการเสียชีวิตลดลง
แต่การเลือกปฏิบัติยังไม่ค่อยลดลง
แล้วเป็นอันที่ยากที่สุด ที่เราพยายามทำกัน
และคิดว่าเราคงต้อง มีกลยุทธ์ที่จะต้องทำเรื่องนี้ค่ะ
ตอนนี้ค่ะผู้ติดเชื้อก็ยังเจอปัญหาเรื่อง
การถูกตีตราเลือกปฏิบัติอยู่เยอะนะคะ
โดยเฉพาะการไปใช้ชีวิตเนาะสังคม
แล้วก็สภาพแวดล้อมอาจจะยัง ไม่ค่อยเข้าใจ
แล้วก็รู้สึกว่าคนเหล่านี้ก็อาจจะเป็นคนที่มีพฤติกรรม
ไม่ดี น่ารังเกียจอะไรแบบนี้ค่ะ

เช่นอาจจะสร้างเงื่อนไขในการไปทำงาน

หรือว่าในระดับมหาวิทยาลัยก็มีค่ะ

ผมรับเรื่องราวร้องเรียนจากเพื่อนผู้ติดเชื้อ
อย่างเช่นน้องอยากจะเรียนพยาบาล
แล้วก็เขาติดเขาติดเชื้อมาตั้งแต่เกิดนะฮะ
แต่เขาก็ไปเจอสถาบัน
ว่าถ้าจะเรียนหมอเรียนพยาบาล
เขาไปออกกฎเกณฑ์เหล่านี้
อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเลย

เขาอยากจะทำงานบริการโรงแรม
ก่อนที่จะเข้าไปทำงานเขาก็ต้องล่าถอยออกไป
หรือ มี น้องเขาอยากจะเป็นตำรวจ
แต่การจะไปเป็นตำรวจนั้นก็ไปเจอกฎกตล.
ในการเข้าเรียนน่ะประตูบานแรกก็ปิดอีก
อันนี้เป็นที่น่าเสียใจอีกนิดนึง

แต่กลับมีนโยบายของการกีดกันเสียเอง
และเราก็อยากจะเอาความเป็นธรรม
เอาศักยภาพเอาขีดความสามารถ

ทำไมคุณถึงไปออกนโยบายในการที่

ของคนที่จะไปมีคุณภาพชีวิต

ทำไม ทำไม
เรื่องของการใช้ผลเลือดมาคัดแยกคน

มันไม่ได้เป็นตัวชี้วัดศักยภาพใดๆเลย
มีแต่มันเป็นใบที่จะแบ่งแยกคนออกจากกัน
โดยที่ยังไม่ได้ดูความสามารถ

ตอนนี้ทางมูลนิธิเองก็พยายาม
ทำงานรณรงค์กับสถานประกอบการ
แล้วก็สภาลูกจ้าง สภานายจ้าง

ที่จะทำงานเรื่องนี้กันมากขึ้น
แล้วก็รู้ว่าถ้าเกิดมีการเลือกปฏิบัติกันในสถานประกอบการเนี่ย
ก็ให้สื่อสารแล้วก็ให้การช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะ

เราถึงต้องรณรงค์ให้เขากลับไปทำงานได้จริงๆ

โดยปราศจากเงื่อนไขเรื่องเรื่องผลเลือดอะค่ะ
พี่ว่าความอันตรายของการตีตราและเลือกปฏิบัติก็คือ
การไปชี้ชัดๆบอกเขาชัดๆว่า
คุณน่ะไม่เหมือนคนอื่น

เขาก็โดนมาตลอดนะคะ
กับการที่บอกว่าคุณคุณแตกต่างอะค่ะ

ใช้ทัศนคติของคนนั้นมาเป็นตัวตัดสิน

เช่นเบือนหน้าหนีซุบซิบนินทา
หรือในโรงพยาบาลไม่อยากให้บริการ
หรือเพื่อนแสดงท่าทีไม่อยากกินข้าวร่วมด้ว

ความคิดด้านลบที่มีต่อตัวเอง
อยู่แบบนั้นนะคะซึ่งก็ส่งผลต่อการใช้ชีวิต
มันเลยทำให้เขาเนี่ยสูญเสียความมั่นอกมั่นใจ

ไปจนแก่ตายในสภาพแบบนี้

เขารู้สึกว่าชีวิตเขาต้องไปต่อ
เขาก็ไปหาสมัครงานที่ใหม่
เขารู้สึกว่า มันต้องมีสักที่หนึ่งอะที่เปิดรับ
แต่ถ้าสภาพแวดล้อมหรือบรรยากาศของสังคมโดยรวมบอกว่า

ฉันรับคุณตามขีดความสามารถ
และไม่ได้มีผลกระทบกับการไปเรียนไปทำงานอะไร
ถ้าบรรยากาศสภาพแวดล้อมมันเอื้อแบบนี้เนี่ย
ผมคิดว่าบรรยากาศของการตีตาภายในตนเองเนี่ย

แล้วมันจะนำไปสู่ของการที่เราจะ
เคารพกันในฐานะคนเท่ากัน

แล้วก็สร้างความเป็นธรรมให้กับทุกคนได้

ที่เราจะต้องคุยทำความเข้าใจกับคน

เขาอาจจะเป็นคนที่มีความหลากหลายทางเพศ

อย่าใช้เลนเราในการไปตัดสินคนอื่น

บ